ด้วยเรื่องของการกระโดดสะพานนะฮะเพื่อฆ่าตัวตายนะครับ

คราวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตีสองครึ่งของคืนที่ผ่านมา

ทางตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง
กระโดดสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าลงไปข้างล่าง

ก็ปรากฏว่าณขณะนี้ยังหาไม่เจอเลย
ใช่ค่ะคือนั่งแท็กซี่ไป

ภาพของหญิงสาวคนนี้ที่กระโดดสะพานลงไปยังติดตาอยู่เลยนะ

จะไม่หยุดจะไม่จอดให้เขากระโดดให้เขาลงไปจากรถ
เพราะว่าอยู่ดีบอกขอลงตรงนี้นะ
เขาก็คิดว่าผู้โดยสารจะขอลงตามปกติ
ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ช่วงบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า
ที่หน่วยกู้ชีพแล้วก็อาสาสมัคร
นำเรือออกค้นหาตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยนะครับ

แต่ก็ไม่สามารถให้ชุดประดาน้ำลงไปค้นหาได้
เนื่องจากมืดด้วยแล้วกระแสน้ำก็ไหลแรงด้วยนะครับ
เรือขนาดใหญ่ก็แล่นผ่านตลอดนะครับ
ก็เลยไม่ได้ค้นหากันเมื่อคืนนี้
จนถึงณขณะนี้ยังหาหญิงสาวที่กระโดดลงไปไม่เจอนะครับ
พยานที่อยู่กับหญิงสาวคนนี้เป็นคนสุดท้ายเลย

ชื่อว่านายอนุรักษ์ยินดีอายุสามสิบสองปีนะครับ
เขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณตีหนึ่งกว่า
ผู้หญิงคนนี้ ก็ขึ้นมาบนรถแล้วก็บอกแค่ว่า จะไปสะพานพระปิ่น
โชเฟอร์แท็กซี่เขาก็ขับไปเรื่อยนะครับ
ระหว่างที่รถกำลังวิ่งอยู่บนสะพานหญิงสาวพยายามจะเปิดประตูรถด้วยนะ
แล้วก็บอกว่าให้จอดพอเขาจอดรถผู้หญิงคนนี้ก็ยื่นเงินให้หนึ่งร้อยบาทเป็นค่าโดยสาร
โชเฟอร์แท็กซี่เขาก็รับเงินมากำลังจะหยิบเงินทอน เพราะมันไม่ถึงร้อยอืม
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ลงจากรถเดินไปปีนขึ้นราวสะพานแล้วก็กระโดดลงไปเลย
คือกระโดดแล้วก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ
ตลอดทางที่นั่งรถแท็กซี่มาผู้หญิงคนนี้ไม่ได้พูดจาอะไร
ไม่ได้ร้องไห้อะไรเลยนะครับเขาก็ไม่ได้เอกใจอะไร
หลังเกิดเหตุก็เลยไปแจ้งตำรวจที่สอนอบางยี่ขันนะฮะ
ตอนนี้คือพี่โชเฟอร์แท็กซี่บอกว่านี่ยังรู้สึกผิดอยู่เลยนะ
รู้สึกผิดที่ว่าเออพอเราจอดรถปุ๊บผู้โดยสารลงไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายเนี่ย
ถ้ารู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่จอดรถแน่
คือถ้าร้องไห้มามันก็ถึงผมก็ถึง
แบบเจ็บใจตัวเอง เออมีอาการ อาจจะไม่จอดถ้าถ้าแบบว่ามีอาการ อาจจะลงแบบนัดเพื่อนหรือเปล่า
อารมณ์มันแบบแวบเดียวมันงงก็ถามตัวเองว่าจอดทำไมวะ

บางทีมันก็มีอารมณ์มาโทษตัวเองว่าเอ้าทำไมจอด
ก็ทางตำรวจนะครับบอกว่าตอนนี้ก็มีผู้ที่เป็น
ผู้ที่รู้จักกับผู้หญิงคนนี้นะครับ
มาพบตำรวจแล้วนะครับเป็นผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ

ก็มาแจ้งตำรวจว่าคนที่เขารู้จักเนี่ย
ได้หายไปแล้วก็คาดว่าจะเป็นคนที่

ผู้ที่กระโดดลงไปนั้นชื่อนางสาวนิชภาโพใหญ่นะฮะ
ก็ไปนั่งดื่มกินด้วยกันที่ร้านแห่งหนึ่ง
ที่ศูนย์การค้าย่านปิ่นเกล้า
หญิงสาวคนนี้นั่งร้องไห้อยู่นะ
ตอนที่นั่งดื่มกินอยู่กับเพื่อนนะครับ

หลังจากนั้นก็เดินออกจากโต๊ะแล้วก็หายไป

คงจะเป็นคนที่กระโดดสะพานลงไปใน

ก็กำลังมีปัญหาทะเลาะกับแฟนนุ่มอยู่

แล้วก็ผู้ใกล้ชิดมาให้ปากคำนะครับ

ผู้สื่อข่าวก็พยายามติดต่อเพิ่มเติมนะ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากกว่านี้นะครับ

พื้นที่บริเวณสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
จากการสอบถามผู้ที่อยู่ในระแวกนะครับ

ส่วนสะพานนี้ก่อนหน้านี้ล่าสุด

ก็คือผู้ชายสูงอายุคนหนึ่ง
ออกไปยืนนอกแนวกั้นสะพานพระปิ่นเกล้า

แต่ตำรวจโครงการพระราชดำริ

ทราบเหตุแล้วก็มาช่วยเกลี้ยกล่อม